ที่มีคนเข้าไปแชร์เข้าไปดูกว่าหกแสนครั้งแล้วนะคะ
เป็นคลิปที่เหมาะกับวันครอบครัววันนี้มากค่ะ
เป็นกรณีลูกชายตั้งใจจะบวชให้กับคุณแม่
เพราะว่าคุณแม่ป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ
แล้วก็เดินไม่ค่อยได้นอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ลูกชายก็เลยตัดสินใจให้คุณแม่ปลงผมให้
เพื่อที่จะบวชลูกชายไปหาคุณแม่ถึงโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ
นายสุธิพงศ์นิ่มรักษากำลังทำพิธีขอขมาจากแม่
ภายในโรงพยาบาลรวมแพทย์จังหวัดนครสวรรค์
ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวานนี้
หลายคนเห็นถึงกับตื้นตันใจ
คลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์แล้วก็มีคนเข้าชมกว่า หกแสน ครั้งแล้วค่ะ
ระบุข้อความว่าแม่ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล
ลูกชายอยากบวชให้แม่
เจ้าตัวก็ได้โพสต์ระบุนะคะว่าคุณแม่ป่วยไม่รู้สาเหตุ
อยู่คุณแม่ก็ไม่มีเรี่ยวแรงเดินไม่ค่อยได้ค่ะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
เพื่อนฝูงชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปนี้ต่างก็ร่วมกัน

พร้อมทั้งอวยพรให้ผลบุญจากการบวชในครั้งนี้
ช่วยให้คุณแม่ของนายสุธิพงศ์หายป่วยในเร็ววันนะคะ